ไปที่จังหวัดนครปฐมครับชาวบ้านที่นั่นนะครับรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงครับก็แห่กันไปแก้บนหัวหมูหลวงพ่อสมหวังรวมแล้วสามร้อยหัวเลยทีเดียวนะครับหลังจากไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้แล้วประสบความสำเร็จครับ
นี่ไงหัวหมูเพียบเลยนะครับงานนี้เขาบอกว่าหัวหมูกว่าสามร้อยหัวครับ
เรียงวางเอาไว้บริเวณลานกว้างด้านหน้าที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมครับแต่ละหัวก็มีทูปปักเอาไว้เพื่อเป็นการเส้นไหว้
องค์หลวงพ่อสมหวังแล้วก็มีพรามใส่ชุดสีขาวทำพิธีบวงสวง
โดยมีพระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระ
เป็นผู้ประกอบพิธีนะครับค่ะงานนี้ครับมีเจ้าภาพร่วมด้วยกันสามรายครับ
ที่ประสบ ความ สำเร็จ ในชีวิตหน้าที่ การงาน และ ความรักธรรมดาชาติ ก็ว่า มีอยู่ในบ้านเรา แหละเออ
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวนรมนวงยาลาอายุยี่สิบสามปีนะครับ
เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครเธอก็เล่าว่านำหัวหมูมาหนึ่งร้อยหัวนะครับ
มาเส้นไหว้องค์หลวงพ่อสมหวังหลังจากบนบานสารกล่าวเอาไว้เมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาว่า
ขอให้ได้งานให้ได้มีงานทำนั่นเองเพราะว่าตระเวนหางานเอาไว้แต่ไม่มีใครเรียกตัวเลยนะครับ
กระทั่งขับรถผ่านมาที่วัด ก็เข้าไปขอพรกราบไหว้แล้วก็ขอให้ได้งาน
ซึ่งให้ได้ไปทำงานไกลถึงต่างประเทศจากนั้นไม่นานครับคุณผู้ชมครับ
ก็มีเพื่อนโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาว่าอยากได้พนักงานไปทำงานร้านสปาที่ประเทศอินเดีย
จึงได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศอินเดียแบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นความจริง
โอ้โหขอปุ๊บได้ปั๊บเลยอะ ส่วนทางด้าน นายช่างคิดหัวดอยและนางสาวพิยดาลิ่วเวหา สุดยอดค่ะ
สองสามีภรรยาเจ้าของร้านขายหมูในตลาดทุ่งพระเมรุจังหวัดนครปฐม
ทุ่งพระเมนนะ ค่ะ อ่าทุ่งพระเมน
ก็เดินทางไปแก้บนเช่นกัน
หลังจากประสบความสำเร็จเรื่องของความรักได้แต่งงานกันสมความปรารถนาครับ
คบกันมาสามสี่ปีอะค่ะไม่มีใครรู้ แล้วก็พอบนว่าถ้าเกิดญาติรู้อย่างเงี้ย
ญาติรับได้แล้วก็ได้แต่งงานกัน พอพ่อแม่รู้ทางบ้านรู้ แล้วก็ได้แต่งงานกันเลยค่ะ

เป็นเรื่องราวความรัก เป็นการขอพรเรื่องความรักก็สมหวัง
ขอพรเรื่องของหน้าที่การงานก็สมหวัง
หลังแต่งงานเนี่ยก็อยู่กันอย่างมีความสุขด้วยนะ
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็เอ็นดูแล้วก็รักไข้กันมาก
โดยไม่มีใครมาขัดขาขวางความรัก
จึงต้องมากราบไหว้นำหัวหมูทั้งหมด

เพราะว่าสิ่งที่บนบานเอาไว้ประสบความสำเร็จทุกประการเลย

เป็นอีกที่หนึ่งนะที่คนนิยมไปขอพรในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ไม่ใช่แค่เพิ่งเกิดขึ้นที่คุณชนะเล่า
ปีก่อนหน้านี้ก็มีคนไปเยอะเลยนะคุณผู้ชม
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ
ที่ได้รับความนิยมมากในช่วงนี้แหละค่ะ

หัวหมูนี่วางยาวเรียงลงมาเลยนะ

แต่เป็นข่าวร้ายของเหล่าบรรดาหมูนี่แหละครับ